ที่ร้อยเอ็ดนะคะที่ผู้ชายวัยห้าสิบปีถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในโอ่งน้ำ
แล้วก็สภาพศพคือมีร่องรอยถูกปาดคอแผลลึกมากนะคะ
คือตำรวจก็พยายามจะสอบปากคำคนที่ต้องสงสัยสอบปากคำไปหลายคนมากคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะเพื่อนที่ร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกัน
แต่ทุกคนบอกเลยว่าไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตเลย
ศพอยู่ในโอ่งน้ำน้ำนี่แดงเลยนะคะ
ทีนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ต่อล่าสุดคือเช้าวันนี้ค่ะ
ตำรวจเรียกเพื่อนรุ่นน้องของนายชัยยุทธ์หรือในอังผู้ตาย
ที่เคยร่วมวงดื่มเหล้ากับผู้ตายเมื่อสามวันก่อน มาสอบปากคำ ครับ
นายสุริยาหรือว่านายเอค่ะอายุสามสิบสี่นะคะ
ในเอบอกว่าสามวันก่อนพบศพในอังเนี่ยไปดื่มเหล้าด้วยกันจริง
ไปดื่มเหล้าไปกินต้มไก่ที่บ้านของในอังผู้ตาย
มีเพื่อนของในอังไปอีกสามคนเนี่ยที่มาดื่มด้วยกันเนี่ย
มีในแป๊ะมีในเอสเป็นลูกผีลูกน้องของในอัง
ก็มานั่งคุยกันมาดื่มกันสนุกไม่ได้มีอะไรทะเลาะกันเลย
ดื่มเสร็จก็แยกย้ายกลับบ้าน มารู้อีกทีในอังตายอยู่ในโอ่ง ครับ
ไม่รู้จริงว่าสาเหตุการเสียชีวิตของในอังคืออะไร
ตำรวจเรียกมาก็มามาให้ปากคำเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
ก็ไม่มั่นใจนะครับแต่มีคนเขาบอกว่าเขา
ทะเลาะกันอยู่คนแถวๆนั้นแหละครับผมก็ไม่รู้จักว่าใครครับ ครับครับก็มีครับ ที่ทะเลาะกัน ก็ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นฆ่ากันไหมใช่ไหม มันทะเลาะกันหนักไหมถึงขั้นฆ่า ครับ ก็พูดถึงผมก็เพิ่งเข้ามาครับผมก็ไม่รู้ว่าหนักไหมแต่มีคนก็บอกว่าเขาทะเลาะกันอยู่ครับ ส่วนช่วงบ่ายตำรวจลงพื้นที่นะคะ
สืบจากเสื้อเปื้อนเลือดค่ะ
เสื้อเปื้อนเลือดตัวนี้เจอที่แคร่ที่บ้านของผู้ตาย
จุดเดียวกันกับที่เจอมีดสองเล่มและกองเลือดที่อยู่หน้าบ้านนะคะ
ส่วนเสื้ออีกตัวเจอที่รถจักรยานยนต์ใต้ยุ้งข้าว
คือแม่ของผู้ตายยืนยันว่าไม่เคยเห็นลูกใส่
เป็นเสื้อของเพื่อนลูกที่ร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกันคนหนึ่ง

ตำรวจกำลังรอผลตรวจดีเอนเอนะคะ
เสื้อใครเลือดใครตรวจไม่ยาก
แต่ตำรวจบอกว่าก็เรียกเพื่อนคนนี้มาคุยแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกมาคุยเพิ่มมาสอบปากคำเพิ่มค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนไปคุยกับนายโกวิทอายุสี่สิบเจ็ดปี
เพื่อนของผู้ตายอยู่บ้านข้างกับบ้านของผู้ตาย
เคยคุยแล้วรอบนึงนะคะตำรวจไปคุยอีกรอบนึงบอกถอดเสื้อให้ดูหน่อยสิ
มีบาดแผลมีร่องรอยการต่อสู้อะไรไหม

ตำรวจก็ดูเลยไหนดูซิมีรอยต่อสู้มีอะไรไหม
คือมีเพื่อนร่วมวงดื่มเหล้าคนนึงค่ะคุณผู้ชมให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
ผู้ตายเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับนายโกวิทและนายเอกชัยหรือว่านายเจี๊ยบ
นายโกวิทปฏิเสธว่าไม่ได้เจอผู้ตายมาสองสัปดาห์แล้ว
แต่เมื่อวานบอกนักข่าวว่าไม่เจอมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว

วันก่อนจะพบศพผู้ตายอะค่ะก็เหมือนกับว่าเขายืนยันว่าไม่ได้ไปที่บ้านของผู้ตายกันเลย
คือทุกคนปฏิเสธหมดเลยอะพี่อุ๋ยยืนยันว่า ไม่เกี่ยวไม่รู้ไม่เห็นน่ะนะคะ อืม
ผมสิบ่ได้เป็นคนเข้าไปวัดต้องไปเบิ่งสังเกตว่าเพิ่นไปไสมาไสหรือผู้ใดมาอิหยังผมก็สิแค่ยามเช้าคัน
ที่ผู้ตายเคยเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับนายโกวิท
ส่วนอีกคนนึงที่บอกว่าเคยทะเลาะด้วยก็คือในเอกชัยหรือในเจี๊ยบ
เจี๊ยบก็ยืนยันว่าก่อนเกิดเหตุยังทักกันยังชวนผู้ตายกินข้าว
ยังอะไรอยู่เลยไม่ได้ทะเลาะอะไรด้วยเลย

ก่อนที่จะพบศพผู้เสียชีวิตเนี่ยตัวในเจี๊ยบบอกว่า
ผมอยู่ทุ่งนากลับมาเหนื่อยไม่ได้ออกไปไหนนอนอยู่บ้าน
ญาติญาติล้อมวงดื่มเหล้ากันยังไม่ไปเลย
นอนดูหนังอยู่บ้านถึงสี่ทุ่ม
ตีหนึ่งพี่ชายกลับมาจากกรุงเทพมาปลุกเอากุญแจบ้าน
ตัวเองก็อะเอากุญแจไปให้แล้วนอนต่อค่ะ
แม่นมากครับ ผมสังเกตว่าไม่ค่อยมากินเหล้าเลยช่วง
ตำรวจคุยกับหลายคนมากคุณผู้ชมสอบปากคำหลายคนเลยค่ะ
เรียกเพื่อนบ้านมาอีกหกคนเพื่อนบ้านของผู้ตาย
เรียกคนใกล้ชิดมาสอบปากคำเพิ่ม
นี่ค่ะ คือคุยกับทุกคนเพื่อที่จะหาสาเหตุการเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะช่วงเช้าหนึ่งวันก่อนพบศพ
ตัวผู้เสียชีวิตก็คือในอังเนี่ยนะคะ
ไปที่บ้านของนายโกวิทอยู่ข้างกัน
ตอนนั้นมีญาติของนายโกวิทกลับมาจากกรุงเทพ
มาร่วมงานศพพระที่เป็นญาติกันก็ล้อมวงดื่มเหล้ากัน
ตัวในอังผู้ตายขอเงินร้อยยี่สิบไปซื้อเหล้า ไม่ยอมร่วมวงด้วย
แล้วก็เดินออกไปเดินคุยโทรศัพท์ออกไปค่ะ
เดินมาถามหาในอังผู้ตายที่บ้านของนางสร้อยญาติของนายโกวิทอีกที
บ้านเขาก็อยู่ระแวกเดียวกันนะคะ
ทีนี้พอมีนางสร้อยเพิ่มขึ้นมาเราไปคุยกับนางสร้อยด้วยเลย

สร้อยบอกว่านี่ค่ะนางสร้อยฉันก็งงก็แปลกใจเหมือนกัน
คือช่วงบ่ายสามในอังผู้ตายมาเคาะประตูห้องน้ำเธออาบน้ำอยู่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยได้เวลาแล้วแม่แม่ได้เวลาแล้ว
สร้อยบอกฉันไม่ใช่แม่ ในอังผู้ตายก็วิ่งอ้อมไปหลังว่าหลังบ้าน
ผ่านวงเล่าหน้าบ้านของนายโกวิทนะคะ
คืนก่อนพบศพในอังเนี่ยญาติที่มาจากกรุงเทพแล้วก็ลูกเขยของเธอ
ก็ล้อมวงดื่มเหล้ากันถึงสี่ห้าทุ่มเอาจริงไม่ได้เห็นในอังเลย
บ้านในอังก็ไม่ได้เปิดไฟนะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำก็ไม่ได้เปิดไฟ
ตั้งแต่คืนก่อนพบศพแล้วอะ
พูดอะคนเนี่ยย้ายไปวัดพูดอะ ใส่ชุดเก่าบ่ตั้งแต่เช้าหรือว่าอาบน้ำใหม่ สุดเก่า สุดเก่าแต่เศร้า เออแต่เศร้าเลย อืมเสียหลายอัน ใส่ชุดนี้แต่เช้าเลย ยิ่งขายาวนี่
ที่ว่าแต่งตัวหล่อๆนี่ล่ะ อืมหั่นน่ะ แต่เขาก็บ่ผิดสังเกตเนาะ รู้สึกว่าร้อนก็สุเทื่อบ่ บ่ เออรอก็สิเสียมันคือรอเสร็จแล้วมื้อนี้ก็ ตำรวจบอกว่าเท่าที่สอบปากคำไปทั้งหมดนะคะ
ทั้งเพื่อนบ้านทั้งเพื่อนร่วมวงเล่าทั้งคนใกล้ชิด
ยังไม่มีพิรุธอะไรเลยสิบกว่าปากแล้วค่ะ
แต่ฟังตรงนี้นิดนึงมีชาวบ้านให้ข้อมูลเพิ่ม
บอกว่าช่วงตีหนึ่งคืนวันที่สิบสามต่อเนื่องสิบสี่กรกฎาคม

จอดแถวบ้านของในอังผู้เสียชีวิต ครับ
เป็นรถที่แปลกดูมีพิรุธยังไงก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับการตายของในอังหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่ง
ขอเวลาสืบสวนสอบสวนรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
ก็คาดว่าจะรู้ตัวคนร้ายเร็วนี้
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นคนรู้จักกัน
น่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับในอังผู้เสียชีวิตนะคะ

ว่าฆ่าตัวตายหรือเปล่าหรือเป็นเหตุฆาตกรรม

ผู้ตายไปอยู่ในโอ่งตรงกันข้ามก็คือบ้านเพื่อนบ้านอย่างนี้ค่ะ